ก่อนก็แล้วกันนะคะช่วงนี้ฝนฟ้าขนอง
หลายพื้นที่ต้องระวัง เกิดเหตุฟ้าผ่าลงมาในบ้านหลังนี้
แล้วคุณตาท่านนี้อายุหกสิบแปดปีคุณกำลังอาบน้ำ ครับ
แล้วฟ้าผ่าลงมาหลังคาทะลุเลยนะคะ
แล้วถามว่าคุณตาหกสิบแปดเป็นไรไหมยังยืนอยู่ได้
เอาพานักข่าวไปดูอุ้ยยัง ผ่าลงมาตรงเลยอะนะ โถ คุณ
ผ่าลงมาเลย หลังคงหลังคาเดี๋ยวดิฉันจะให้คุณมีภาพด้วยนะ แต่คุณตาไม่เป็นอะไรเลย
ไอ้หลังคาที่มันยุบยวบลงมาเกิดนี่แบบนี้เลย โอ้ย
แล้วถามว่าคุณตารอดได้ยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่คุณผู้ชมต้องระวังให้มากนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านค่ะของนายกองแก้ว
เมืองวงค่ะเป็นคุณตาอายุหกสิบแปดปีอยู่ที่ตำบลบ้านสังอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ
ตาแก้วตาแก้วพาไปดูหน่อยได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
ตาแก้วพาไปห้องน้ำชั้นสองเลยคุณนักข่าวตามมานี่มาดูสิหลังคาบ้านตาเนี่ย
ฟ้ามันผ่าทะลุจนไอ้หลังคาเนี่ยมุงกระเบื้องแบบนี้แตกออกมาหมดแล้วหล่นลงมา
หล่นใส่หัวตาใส่ตัวตาด้วยนะตู้เสื้อผ้าเครื่องใช้ข้าวของใช้ในบ้านเนี่ย
พังเสียหายมันมีรอยไหม้คุณคิงดูสิคะ รอยไหม้ค่ะ
ตาค่ะตายังยืนคุยกับนักข่าวได้ตาบอกตาเจ็บเหมือนกันแหละ
ไปอยู่มาคืนนึงช่วงเช้าที่ผ่านมาตาบอกตารอดมาได้แบบนี้
พอรอดมาญาติก็นิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปมาทำการสืบชะตาเรียกขวัญผูกข้อมือ
ตามความเชื่อเรียกขวัญกันหน่อย
ตากองแก้วบอกนะคะว่าตอนนั้นน่ะอาบน้ำสบายใจแล้วนะไม่คิดอะไร
แต่ตาเจ็บนี่ไงคะนี่คือรอยเจ็บนะคะ ครับ
จู่เปี้ยงหูดับไม่ได้ยินอะไรเลย
หลังคาข้าวของในบ้านพังลงมาแถมหลังคาหล่นมาใส่หัวด้วยก็เลยบาดเจ็บ
และเชื่อว่ารอดมาได้เพราะบารมีของดีในบ้าน
และพระเครื่องที่แขวนคอเอาไว้หนึ่งพวงค่ะ
ขันกำนั่นอาบน้ำมึงตั้งถึงไหนนะก็ต้องขาดเดี๋ยวบุ้ม เดี๋ยว ไอ้ยังเอาผ้าพาอีกอะอีพ่อ
ตายแล้วอีกอะ ก็มึงมาหูละหูไง หูบ่ได้ยินเลยการมามามาลูก
หลานให้เรายำใส่สเก็ตมันแม่นหมดเลยยังระเบิดอะ เออที่หักลงมาก็ ไอ้อย่างที่ฮักตกลง

ขลังเชื่อว่าเนี่ยเป็นของขลังที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรอดชีวิตแบบหวุดหวิด

นะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณนอกเหนือจากการรอดมาได้หวุดหวิด
มีพิธีเรียกขวัญกันแล้วของครอบครัว
คุณรู้ไหมคะสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือ
ชาวบ้านและครอบครัวรวมถึงคุณตาเองค่ะ
ขอเอาเลขของคุณตาค่ะไปซื้อเสี่ยงโชคสักหน่อยลอตเตอรี่
อายุของคุณตาคือหกสิบแปดปี

ก็หวังว่ารอบนี้จะให้โชค

ปลอดภัยคุณตาจะถูกเลขท้าย๓ตัว